ซึ่งในโลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างหนัก
เพราะว่ามีสื่อต่างชาติไปทำข่าวนี้ด้วย
ใช่และหลังจากที่ภาพลูกเสือซากลูกเสือซากหมี
ตั้งกว่า สี่สิบ ตัวเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์นะคะ
กระแสวิภาควิจารณ์มาหนักเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องของกอริล่าเจ้าฮารัมเบ

หลายคนก็รู้สึกว่าสะเทือนใจไปเรื่องหนึ่งแล้ว
มาเจอซากลูกเสือลูกหมีตัวเล็กขนาดนี้อีก
ก็ยิ่งสะเทือนใจกันไปก็วิภาควิจารณ์กันหนักเลยทีเดียวนะคะ

ผู้ถ่ายภาพข่าวให้กับสำนักข่าวในยุโรป โพสต์ภาพรายงานนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ตรวจพบซากสัตว์ภายในวัดเสือที่กาญจนบุรี เป็นซากหมีและลูกเสือกว่า สี่สิบ ตัว โดยยังไม่ทราบสาเหตุการตายก็เป็นภาพ
นี่แหละค่ะที่เขาโพสต์ลงไป หลายคนเห็นภาพนี้ปุ๊บโอ้โหรู้สึกสะเทือนใจแล้วก็หดหู่อย่างมาก
ผู้ใช้งานทวิตเตอร์หลายคนก็รีทวิตไปกันเยอะเลยนะคะ
รวมถึงโพสต์ขอความเรียกร้องให้ทางวัดชี้แจงในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย

กอริล่าถูกยิงตายที่สหรัฐอเมริกา
ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอเหตุลูกเสือตายกว่าสี่สิบตัวแบบนี้อีก
ทางด้านของมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าเขาก็โพสต์ภาพ
แล้วก็เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษ
ผ่านทางแฟนเพจเฟซบุ๊กนะคะระบุบอกว่า
นี่คือพฤติกรรมอันน่ารังเกียจที่เกิดขึ้นภายในวัด
และซากสัตว์แช่แข็งจำนวนมากเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
ประโยคสั้นนี้แหละคนแชร์ต่อกันไปเกือบห้าพันครั้งแล้วนะคะ
มีการแสดงความคิดเห็นมากมายทั้งรู้สึกหดหู่
รับไม่ได้กับการกระทำของผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็รู้สึกสลดใจกับภาพที่เห็นค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าได้รับความสนใจจากกลุ่มคนรักสัตว
แล้วก็นักอนุรักษ์ชาวต่างชาติค่อนข้างมาก
ซึ่งถ้าหากดูจากสถิติในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ